มาดูหนุ่มแซ่บของจริงกันบ้างดีกว่านะ
กล้ามโตจัดมาเลยสามอแบบจุกให้คุณผู้ชมตาแตกกันไปเลยนะคะ
เริ่มกันที่อแรกกันเลยดีกว่า
อาร์ตพระสุทธิ์อ้นสารวุฒิอ้ำอธิชา
โอ้สามอเลือกเอาเป็นตับเลยแล้วดูเลขอายุเขาสิ
พี่อ้นนี้พี่อ้ำสี่สิบเอ็ดพี่อาร์ตสี่สิบนะคะ
ช่วยเราพินิษพิจารณากันหน่อยว่าหล่อกล้าวใจขนาดไหนนะ
เริ่มกันที่พี่อ้นสารวุฒิก่อนเลยละกัน
ปีนี้สี่สิบหกแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าดีกรีความเท่เขายืนหนึ่งอยู่ในตองอูเหมือนกันนะจ๊ะ
คือลุคแบบแบดดูร้ายกระชากใจ
เวลาพี่อ้นเขามีซีนถอดเสื้ออวดซิกแพค
พี่แจ๊กกะลีนเก็บอาการนิดนึงอย่ากลืนน้ำลาย

สาวน้อยสาวใหญ่ปั่นป่วนหัวใจกันหมดเลยค่ะ
อย่างตอนที่คุณน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเราผู้สื่อข่าวแล้วนะ
ไปสัมภาษณ์พี่อ้นก็สาดความน่ารักหยอกเรา
นักข่าวเราก็เสียทรงเก็บทรงไม่อยู่เหมือนกันคุณผู้ชม

ที่มาไหว้ที่หน้าอกพี่อ้นในกอง

ใช่เลย ใช่เลยค่ะ

มาต่อกันที่พระเอกสุดหล่ออีกหนึ่งอ

ปีนี้อายุสี่สิบเอ็ดแล้วจ้า
แต่ยังหล่อแบบไร้เทียมทาน

ออกที่หน้าบ้านไม่ได้โฟกัสอะไรเลยค่ะ

ฉันอยากจะเกิดเป็นต้นไม้บ้านเขา

ในการดูแลสุขภาพด้วยการเอ็กเซอร์ไซด์
เฮ้ยหวันเฮ้ยถูเฮ้ยทรี
คุณผู้ชมดิฉันหลุดโฟกัสตลอดนะคะ
ไม่รู้จะฟังเนื้อหาสาระของที่พี่อ้ำเล่า
หรือดูที่หุ่นล่ำกล้ามโตของพี่อ้ำกันแน่ค่ะ
ซึ่งแม้ว่าปีนี้พี่อ้ำจะคัมแบ็คแล้วนะคะ

และบทบาทมันกล้าวใจมาก

ซีนเด็ดทั้งหมดทั้งมวล

จริงจ้ะปิดท้ายกันที่ดารากล้ามแน่นค่ะ

พูดเธอก็เขินแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ร้ายแต่ว่าน่ารักทรงอย่างแบดแต่ไม่แซดอย่างบ่อยนะคะ

สาวน้อยสายะสาวใหญ่ก็มานั่งกดไลค์กดเลิฟแทบไม่ทัน
โดยปีนี้พี่อาร์ตค่ะอายุครบสี่สิบปีเป๊ะเลยนะคะ
แล้วก็เตรียมผุดโปรเจกต์ถ่ายนูต
ขีดเส้นใต้ถ่ายนูตค่ะเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองค่ะ
คอนเซ็ปต์ที่รับรองว่าแฟนบอกเลยว่าฮือค่ะรับปีกระต่ายแน่นอน
พี่อาร์ตบอกว่าอดใจรออีกสักนิดหนึ่ง
งานนี้จะทำให้รู้ไปเลยว่าผู้ชายวัยสี่สิบอย่างพี่เนี่ย
หล่อยังดูดีไม่แพ้ดารารุ่นน้องเลย
ขนาดพี่แจ๊กกะลีนของเราคุณผู้ชมค่ะอดใจไม่ไหวจริง

ขอจับได้ไหมจ๊ะ สัมภาษณ์แล้วหูตาลายไปจับกล้าม

งจังตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ ตัวแข็งตัวแข็งตัวเกร็ง มันเหลือเกินแจ๊กกะลีนเรามันทำไม คืออย่างนี้คือสัมภาษณ์ไปแล้วแบบ
ที่เขาโดนแขนเราแล้วมันใหญ่มาก
คือแบบว่ากล้ามเขาใหญ่มากจริง ใช่ แล้วก็เรา เผลออะไร เงี้ยเผลอไปจับเออเออเออ ใหญ่ จริงๆ แน่นแล้วฟิตมากนะคะ แล้วก็รอดูเลยเพราะว่าพี่อาร์ตเขาบอกว่าเนี่ยต้นปีปีกระต่ายค่ะ คืออยากพิสูจน์ว่า กล้าม เขาแข็งจริงๆ ไหม ดูดูดู ดูดูตายแล้ว
จะถ่ายนูตเป็นคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับกระต่ายด้วย